สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

หล่อกว่าคุณหนุ่มกัญชัยอีก

คุณผู้ชมพบกับพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
ส่วนวันศุกร์หลังเคารพทงชาติค่ะ ครับผม

ตอนนี้พี่หนุ่มแล้วก็คุณมดดำแล้วก็พี่ม้า

ไปเหรอ ไม่พี่ม้าแยกไปแต่พี่หนุ่มกับพี่มดดำเนี่ยไปด้วยกัน
อยู่ญี่ปุ่นค่ะ ใช่ ถูกต้องคุณเมย์ไปด้วย มายงมายูไปหมด
ไปหา บะหมี่สำเร็จรูปกิน ที่นู่นเหรอจริงเหรอฮะ
ประมาณนั้น จริงหรือเปล่า ลาบส้มตำ
ไปเหมือนเป็นแบบครอบครัวใหญ่เนอะแต่คุณเมย์ก็อาจจะบอกในใจว่า
ไม่มดดำโพสต์รูปตัวเองกับมายูตลอดเวลาไม่รู้คิดอะไร
คือคือมดดำอาจจะไม่ได้คิดแต่คุณเมย์คิดแล้วล่ะ
ตอนนี้ว่ามาทำไม เกินไปหรือเปล่า
ไม่แล้วพี่หนุ่มเป็นคนชอบชวนให้พี่มดดำไปด้วยทุกครั้งนะรู้เปล่า
เพราะพี่หนุ่มเขาคุยกับคุณเมย์เนี่ยไม่ค่อยได้นานไง
เขาก็เลยคุยกับมดดำได้ไงก็คือกะว่าไปเป็นเพื่อน
ส่วนคุณเมย์เนี่ยรำคาญมากเพราะว่ายุ่งกับลูกเขา
ข่าวใส่ไข่คืออย่างนี้เอง

เนี่ยแบบนี้ใส่เยอะอย่างนี้ใช่มาถูกที่แล้ว
นี่ให้เยอะมากเลยบางทีให้ล้นเลย
ครับผมไม่ต้องห่วงติดตามที่นี่เลย
อยากให้มดดำดูแล้วไลน์มาท่านผู้ชมไลน์มาเลยนะคะ
ค่ะมดดำไลน์มาด่ายิ่งดีนะคะพี่ชอบนะครับผม
ข่าวแรกนะคะอยู่ในหน้าหนึ่งค่ะบนสะพานแน่น
ยืนสงบ แปดสิบเก้า วินาทีเพื่อรำลึกถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนพรรษาหรือวันพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
วันที่ ห้า ธันวาคมในปีนี้นะคะ
ประสบนิกรไทยทั่วล่าพร้อมใจกันจัดกิจกรรม
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ซึ่งมีทั้งการทำบุญตักบาทการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
ถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็จัดกิจกรรมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมหน่วยงานภาครัฐองค์กรส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนนะคะ
ร่วมกันจัดงานร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ห้า ธันวาคม
ที่สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองตามภาพที่ได้เห็นนี้นะคะ
สะพานภูมิพลหนึ่งเนี่ยนะคะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเชื่อมกันนะคะ
และจังหวัดสมุทรปราการ อีกทั้งได้มีพระราชดำริในการบรรเทาปัญหาอุทกภัย โดยการสร้างคลองลัดโพด้วย
ซึ่งหลายท่านก็คงจะได้ไปร่วมงานนี้
และหลายท่านเคยได้ใช้สะพานนี้แล้วด้วยนะคะ
งานนี้มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปากร

ก็ได้นำประชาชนนับหมื่นคนเลยนะฮะ

ทยอยขึ้นมาตั้งแต่เวลาสองนาฬิกาค่ะ

อยู่พระประแดงค่ะ

อย่าเรียกว่าท้ายแถวให้เรียกว่าอีกอำเภอหนึ่ง

ใจคอไปเจ็ดโมงนี้ฉันก็ได้แต่บอกก็ดีแล้วค่ะสมควรนะคะคุณเพื่อนนะคะ

ก็ร่วมกันยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงพระราชนิพลความฝันอันสูงสุด
และเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็ทำบุญถวายมหาสังขทาน
พระสงฆ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้ารูปค่ะ มีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์วัดพิชัยยาติการาม
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะและทั้งหมดนะคะที่ประชาชนที่ไป
ก็ร่วมเขียนโปสการ์ดที่แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณในโปสการ์ด
ว่าจะทำความดีอะไร นะคะอันนี้เป็นการตั้งใจว่าแล้วก็ส่งเข้าไปครับ
จากนั้น ห้าหมื่น คนได้รับเข็มกลัดรูปเลขเก้าเป็นที่ระลึก
แล้วก็ยังได้ที่ของที่ลึกคือเป็นดินของพ่อสู่ดวงใจของคนไทย
จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดดินเนี่ยมาจากโครงการพระราชดำริ
แล้วก็โครงการต่างที่ท่านได้ไปทำไว้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เนี่ยคนที่ไปส่วนมากก็น่าจะได้คนที่อยู่บนสะพานนั่นแหละค่ะ คุณ ค่ะ โอ เค
แล้วก็มีอีกงานหนึ่งค่ะเป็นงานดนตรีค่ะ
ที่ลานคนเมืองสารว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ
เป็นงานแสดงดนตรีแจ๊สเฉลิมพระเกียรติ
ชื่อว่าคีตะรัตนบรมราชานุสรณ์ทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
โดยสมาชิกอสวันศุกร์ซึ่งเราก็ทราบดีว่าเป็นวงดนตรีที่

ซึ่งนำโดยดรภาธรศรีกรานนท์นี่คนนี้ก็สำคัญมาก
เพราะว่าเราจะได้รู้เรื่องราวจากของพระองค์ท่านเนี่ยจากดรภาธรเยอะมากครับ
แล้วประชาชนนะฮะพอฟังเพลงไปแล้วประชาชนก็ได้ร่วมร้องเพลง
แล้วก็มีบันเลงเพลงบทเพลงแสงเทียน

เพื่อตั้งปฏิฐานเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ในด้านดนตรี
และเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพลของในหลวงราชการที่เก้าอย่างถูกต้อง

แล้วก็มีงานแกะสลักน้ำแข็งจากกลุ่มช่างคนไทยห้าสิบคน
คือรวมใจกันไปทำเรื่องดีกันมากมายเมื่อวานนี้

ก็เป็นเรื่องราวดีของคนไทย
แล้วก็พระองค์ทรงพระอาชีภาพมาก

ถือว่าเป็นสุดยอดพระมหากษัตริย์นะของพี่ชาว ว่าได้ใช่ค่ะ
ก็มีเรื่องเล่าที่ประทับใจของในหลวงราชการที่เก้า
นะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าของดรสุ
ข้าราชบริพารที่รับใช้เบื้องพระยุคลบาท
เล่าเรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
เมื่อครั้งที่เสด็จเยี่ยมเยือนราศดรที่ประสบภัยน้ำท่วมหนัก
ในเขตพื้นที่อำเภอบางลานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ
โดยครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
เยี่ยมเยือนราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมหนัก
ในเขตพื้นที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งพระองค์ก็เสด็จอย่างไม่เป็นทางการ
นั่นก็หมายถึงว่าไม่มีราศดรคนไหน หรือข้าราชการคนไหน
แม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่า
เสด็จเยี่ยมเยี่ยนราษดรที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยนะคะ
ทั้งสองพระองค์ เสด็จขึ้น บ้านเรือนคุณยาย

ซึ่งบ้านเรือนหลังดังกล่าวมีลักษณะเป็นเรือนไทยยกสูง
พื้นค่อนข้างผูกพังเพราะว่าทำด้วยไม้ทั้งหลัง

ส่วนด้านหน้าเรือเป็นระเบียงไม่มีหลังคา
และขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นบันไดบ้าน
ในหลวงก็ตะโกนตรัสว่ายายจ๋าตาจ๋า
ฉันขอขึ้นพักพูดคุยกับยายกับตา
และลูกหลานของตากับยายได้ไหมจ๊ะ
ทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงไม่ถือพระวรกายไม่ถือพระองค์เลย
ทรงพระราชปฏิสันถารถามตอบปัญหาความอยู่เย็นเป็นสุข
และทรงมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือครอบครัวตากับยายด้วยพระองค์เอง

เป็นตากับยายถ้าพี่อยู่บ้านนั้นพี่คงเป็นลม

เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นใจของพวกเราชาวไทยนะครับ
ที่มีพระมหากษัตริย์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผม
มาถึงอีกหนึ่งข่าวที่ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ฮอตมากเลย

เกี่ยวข้องกับคดีของหนุ่มบอลนั่นเอง

ไม่ถึงไม่ถึงร้อยกิโล แปดสิบโล แปดสิบโล เก้าสิบโล

อารมณ์แบบเป็นบ้านเมืองบ้านต่างอากาศ

อยู่โรงไฟฟ้าแม่เมาะเลยนะครับผม
นั่งอยู่ข้างแบตเตอรี่ไฟฟ้าเลย

ใช่แล้วนอนข้างหม้อแปลงเลยล่ะ

หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกนะไปเป็นพยานในคดีกาดมารินสกาย

แล้วลื้อเลย เหลือแต่ลานเปล่า โอ้โหทีนี้ ถูกต้องนะครับนะฮะตอนนี้เป็นประเด็นเรียกว่าใหญ่เลยทีเดียว
ช่วงบ่ายเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับหนุ่มหมากปรินเนี่ยนะครับ
ได้ชี้แจงถึงกรณีที่เข้ามามีเอี่ยวในเหตุการณ์กาดรุมกระทืบลูกนายพลว่า
ยอมรับว่าไปที่นั่นจริงครับแต่ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยผมเองไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก็ไปพร้อมกับพี่ทีมงานกองละคร
แล้วก็มีคนเข้าห้องน้ำพร้อมกับตนเป็นน้องผู้ชายคนนึง
ซึ่งไม่ได้ไปเข้าคนเดียวแบบส่วนตัวเหมือนที่เป็นข่าว
ไม่ใช่เขาก็ไม่ได้ไปไม่มีใครกันให้เขา
ใช่ซึ่งเนี่ยตนเองก็ยืนทำธุระอยู่ข้างกับน้องนั่นแหละ

หมายถึงกับน้องนั่นคือน้องที่ไปกับเขา น้องที่เข้ามา
อยู่เข้าเข้ามาอยู่ที่อยู่ด้วยกันแต่ไม่ใช่แบบ
ไม่ได้รู้จักกันก็เข้าพร้อมกัน

เขาก็น่าจะเข้าไปในทีเดียวอยู่แล้วอะ

ถ้าจังหวะที่มันรวดเร็ว

ฉี่จะหมดแล้วแต่ยืนนานไว้

กลับมาที่หมากกันบ้างดีกว่านะฮะ

แล้วก็ล้างมือแล้วออกมาไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ
ตอนเช้ามาเห็นข่าวมาก็ตกใจนะครับ

หมากปินบอกว่าไม่ได้ยินครับทุกอย่างปกติ

ตอนนี้ครอบครัวเครียดมากว่าตนเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย

ทำไมอยู่ดีถึงมีชื่อไปเกี่ยวข้องด้วย
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้คุยกับน้องอุ้ม
แต่น้องอุ้มเนี่ยก็ฝากขอโทษนะครับ

ขอโทษที่มีชื่อน้องหมากเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ส่วนหมากอ่าส่วนหมายเรียกเพิ่งทราบมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว
ฝากถึงครอบครัวของผู้เสียหายหนุ่มหมากบอกนะครับ
ทุกคนไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น

เสพข่าวสารกันอย่างมีสตินั่นเอง อืม

อันนี้นักข่าวไปสัมภาษณ์ตอนที่น้องหมากจะไปที่เชียงใหม่

พอ มาถึงที่ เชียงใหม่มาที่เชียงใหม่ห้าโมงเย็น อันนั้นกลับมา

และคนติดตามได้บินตรงไปเชียงใหม่
ธีรพลอินทรลิปนะครับ รองผู้บังคับการนะครับอืม

ตามหมายเรียกในคดีกาดมารินสกายรุมทำร้ายลูกชายในพล

ชั่วโมง สามชั่วโมงครับ ให้สามชั่วโมง

และพูดทุกอย่างที่ทราบไปทั้งหมด

แต่ไม่เห็นเหตุการณ์ขณะที่ผู้เสียหายถูกรุมทำร้ายและ
หากพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็พร้อมจะให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างเต็มที่ครับ

สามอาทิตย์แล้ว แล้วมันไม่ใช่อยู่ที่ทะเลาะวิวาสอย่างเดียวครับ
มันกลายเป็นเรื่อง มันกลายเป็นเรื่องการเปิดผับ

โรงแรมอะไรเช็คหมดเลย
ตอนนี้ลามไปทั้งประเทศโรงแรมที่ไม่มีอนุญาต
ผับที่เปิดใกล้สถานศึกษา

ส่วนน้องเจมส์บอลก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว

น้องเจมส์บอลก็บอกว่า นะฮะตอนนี้ เนี่ย อ๋อนี่คุณแม่
หลังจากที่อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ก็บอกว่าไม่โกรธคู่กรณีครับ

บอกมั่นใจทำงานของตำรวจในท้องที่
ต่อจากนั้นก็จะวางแผนบวชแก้กรรมให้กับลูก
ไม่ลูกชายนี่แหละ ก็อาจจะบวชทั้ง บวชแก้กรรมให้กับลูก
คู่ คือลูกชายจะไปบวชด้วยแล้วแม่ก็จะไป
บวชด้วยนะครับผม โดยคุณแม่นะครับกล่าวว่าในส่วน แต่เราไม่เห็นคุณพ่อออกโรง
ของคดีความเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ ตำรวจ ดำเนิน การตาม แม่ สาว มาก
ขั้นต่อไปไม่มีการโอนไปทางกองปราบเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจ

ก็เลยอยากจะโอนคดีไปให้ทางกองปราบปรามเนี่ย

แต่ล่าสุดคุณแม่บอกว่าก็ไม่มีการโอนนะครับ
เนื่องจากเชื่อมั่นในปฏิบัติการของตำรวจนะฮะ

แล้วก็มีภารกิจต้องไปที่จังหวัดน่านครับ

ต้องขอเวลาทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน
รับว่าไม่สบายใจแต่ขอให้เป็นไปตามรูปคดีนั่นเองครับ
นะฮะส่วนน้องเจมส์บอลก็บอกว่าตอนนี้ตาของของตนเนี่ยยังมองเห็นไม่ค่อยชัดแล้วก็ยังบวมอยู่แล้วก็ตอน

วันเกิดเหตุที่มีดาราเข้าไปใช้ห้องน้ำชายนั้นเนี่ย

พี่เช้ารู้ไหมคะว่าแฟนพี่มดดำเป็นใครคือใครเออ
แฟนพี่มดดำเหรอฮะ โอ้แฟนพี่มดดำมีเป็นพันครับ ใช่

ก็แล้วแต่ อันนั้นหมายถึงจำนวนคนหรือว่าราคา

หยุด ก็ฟังไปแบบเอ๊ะอะไรพันแปดพันเก้าไม่น่าใช่

แต่ที่บอกหนูว่าแปดร้อยก็ไปแล้วมึง

เคยจ้างไปแล้วแปดร้อยตื่นมาก็ตังค์หายนะหัวเตียง

นี่ไม่มานี่โดนเละนะคะพี่มดดำ

บอกพี่รู้ครับ เรื่องมดดำไว้ใจผม
ส่งไลน์มาถามกันได้อย่างนี้
ตอนนี้เรื่องน้ำท่วมที่น่าเป็นห่วงก็คือภาคใต้นะคะ
ท่วมอยู่หลายจังหวัดแล้วก็ท่วมเยอะเลยทีเดียว

จังหวัดให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันยังมีอีกค่ะ
แล้วก็วิกฤตน้ำท่วมเนี่ยก็ยังอยู่ที่ภาคใต้นะคะ
เขาเตือนว่าฝนตกหนักในสิบจังหวัดภาคใต้เนี่ย
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
และคลื่นลมในอ่าวไทยและทั้งอันดามันด้วย
สูงถึงสองถึงสามเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งเลยค่ะ
และพื้นที่ที่ตกหนักมากนะฮะที่ฝนตกนี่
มีที่ประจวบชุมพรสุราชนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขาละนอง
พังงาภูเก็ตและกระบี่น้ำเหลืองจังหวัดอะไรที่ไม่ท่วมเนี่ย

มีลมเมลสุมทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันป๊ะกันนะฮะ
วลรวมเลยก็คือเจอกันแล้วก็จะสลับกัน พัดผ่าน ใช่ฮะจะมีทั้งฝนตกฮะ ตก สี่วันที่ที่ที่ ที่ปัตตานี เป็นเพื่อนเพื่อนที่ส่งข่าวมา ชุดใหญ่เลยดิ เหรอ พัทลุงเนี่ยตกตั้งแต่ ใช่ พัทลุงตกเป็นอาทิตย์อะค่ะ อือฮึ
จากที่นั่นนะฮะคลื่นลมจะแรงมากแล้วก็คลื่นสูงด้วยนะ
ให้ระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งเลยนะคะ

ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพด้วยค่ะอุตุ

อยู่ต่อกับข่าวใส่ไข่นะครับ ถูกค่ะ ช่วงที่แล้วพี่เหมียวพูดถึงเรื่องของอากาศไว้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าทางใต้นั้นฝนตกหนักทางเหนือเนี่ยหนาว
ตอนนี้บอกว่าที่ดอยอินทนนท์หนาวมาก
ขณะที่ฝูงผีเสื้อหายากเนี่ยแข็งตายคาแปลงกะหล่ำปีเลย คือ

เดี๋ยวหนึ่งคือหนาวจนผีเสื้อ

คือเขาก็กะหล่ำสีที่เขาเห็นนี่ใช่ไหมคะ
พอเวลาเขาหนาวเขาก็ต้องหาไออุ่นในการที่เขาจะไป

คือหนาวหนักมากสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์เนี่ย
หนาวต่อเนื่องแม้กระทั่งประชาชนนักท่องเที่ยวจะเริ่มบางตา
หลังจากผ่านวันหยุดที่ติดต่อกันมาสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ยวัดได้ หก องศาเซลเซียสนะคะ
ซึ่งสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้ฝูงผีเสื้อป่าหายากที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ลำตัวยาวไม่ต่ำกว่าสิบเซนติเมตร

หนีความหนาวเย็นมาหาไออุ่นซุกตามพื้นดิน
แล้วก็ต้นกะหล่ำสีบริเวณแปลงต้นกะหล่ำสี

บางตัวนี้แข็งตายบางตัวมัน
มันเป็นปรากฏการณ์แรกที่เราเห็น
คือทางนั้นเขาก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่เคยเขาก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
ได้ไหมครับ พี่เหมียวอันนี้ เอาที่เราเห็นได้สิคะได้ค่ะ

ว่าสลัดของฝรั่งฝรั่ง เออลวกลวกลวก

พริกครับผม สุดยอดมากนะฮะ โอ้ยนะพี่จะว่าไปจริงๆ เอาแค่เฉพาะ
ก่อไฟเอามาพิงแบบว่าให้ไออุ่นตัวเอง
บางคนนี่แบบหนาวขาแตกมือแตกผิวแห้ง
กับสัตว์จะไปเหลือเนอะเขาไม่มีอะไรแล้วปีกบอบบางเนอะ
นะครับผมเขาบอกว่ากรุงเทพนี่ก็อากาศจะลดลง
ใช่ตอนเช้าค่ะเย็น ตอนเช้า เช้าเย็นนะ

อากาศแค่ประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดเองพี่เมียว

ที่เราเจอ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด มาตลอดอะไรแบบนี้
สี่สิบมาแล้วเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาอ๋อสามเอ็ด

ต้องตื่นตอนเช้าเลยเย็น ฮ่องกงหน้าร้อนสิ
ใช่ฮ่องกงหน้าร้อนอะไรแบบนี้นะครับ
มาถึงข่าวของพี่เหมียวครับผม
เดี่ยวก่อน นี่ที่ประเทศเช็คนะฮะ
ไปเจอกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ในป่า

ป่านี้เขาเป็นป่าสงวน
ซึ่งแบบว่าดูแลสัตว์ต่างว่ามีพฤติกรรมอย่างไร
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดนั้นไปจับภาพหนุ่มแก้ผ้า

ภาพนี้นะคะได้จากกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ในป่า
บริเวณพรมแดนเชื่อมต่อสาธารณรัฐเช็คและประเทศโปแลนด์
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ

แล้วก็วิ่งแวบไปแวบมาแวบไปแวบมา

เจ้าหน้าที่กลมป่าไม้มาเช็คก็ตกใจ

เจอ ชื่อนายมาเร็กเอชวัย เจอ
สิบเอ็ดปีผมนึกว่าเจคอบทไวไลท์
อยากเป็นหมาป่าอะไรอย่างนี้หรอคะ เจคอบตามหาเบลล่าอยู่ค่ะ

หวังว่าจะแก้อาการนี้ได้
แต่ว่าเมื่อเสพเข้าไปแล้วกลับตระหนักถึงความเชื่อมโยง

และสัตว์ป่าที่ว่าคือไซเบีเรียเขาคิดว่าเขาเป็นเสือไซบีเรีย
แล้วค้นพบว่าเขาเป็นไซเบรียปุ๊บเขาก็เลยแก้ผ้า
แก้ผ้าแล้วก็วิ่งไปมาแบบว่าโฮกปี๊บเป็นเสือไซบีเรีย
แล้วทำตัวดังนี้อยู่ แปด ชั่วโมง

เสือไซบีเรียอยู่แปดชั่วโมงเช้าขึ้นมาเป็นนายมาเร็ก
โดนจับไปแล้วนะคะ วิ่งไปวิ่งมา โอ้โห

ไซบีเรียออกมาเหล็กเข้าคุกไป

พี่ตูนบริจาคตอนนี้ยอดบริจาคเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท

พร้อมทีมวิ่งโครงการวิ่งการกุศลเก้าคนละเก้า
เพื่อระดมทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้โรงพยาบาลบางสะพานนะครับ

โดยเริ่มต้นออกวิ่งตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
รวมระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรพอดีพอดีเลย

สุดครับพี่ตูนวิ่งถึงอำเภอหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทั้งนี้เนี่ยจะหยุดพักวิ่งหนึ่งวันนะครับผม
เพื่อฟื้นฟูร่างกายในวันนี้นะครับ
และจะวิ่งต่ออีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้
โดยยอดบริจาคเนี่ยตัวเลขบริจาคพุ่ง ยี่สิบห้า ล้านบาท
จากยอดที่ตั้งไว้ สี่สิบ ล้านบาทครับ

ก็คือแบบวิ่งมาแล้วก็เอาเงินยื่นให้

แต่แต่วิ่งมาราทอนนี้เขาจะหยุดไม่ได้นะ
หยุดไม่ได้ฮะ ระบบเขาจะเสีย นะครับ อันนี้ก็เข้าเส้นชัยมาแล้วเรียบร้อย หยุดไม่ได้นะ
เซตระบบว่าต้องวิ่งแบบพัมพัมพัม ถูกต้องนะฮะ
สำหรับประชาชนที่สนใจร่วมบริจาคเงินทำบุญ
โครงการก็สามารถร่วมได้ สอง ช่องทางคือ
แล้วกดส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง แปด หก ห้า ครั้งละ สิบ บาทนะครับ
หรือว่าบริจาคผ่านบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย
สาขาบางสะพานชื่อบัญชีโครงการเก้าคนละเก้า

หรือเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่

พี่ตูนสุดยอดจริง นะครับสุดยอดมาก
นี่สร้างโรงพยาบาลแล้วเขาเป็นคนสุพรรณ

เสียงอะไรเนี่ย นอกจากนะฮะ
พี่ตูนสุดยอดก็มีดาราคนอื่นที่ไปร่วมด้วย

ก็จะไปวิ่งตามตามระยะทางเป็นเซตบางส่วน อย่างนี้

แล้วเดี๋ยวมีคุณโยยศสุดีก็จะไป

แองจี้แอบกินขนมเหรอคะ
ว้าย พี่

นี่ไม่มีใครถามข้อมูลอะไรกินขนมเลยนะคะ

ตอบแล้วไม่ต้องมีเสียงแกะขนม แต่เต่าทองดอกนี้เธอแสดงเดียนมากนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าอันนี้

ลับของน้อง ช่วงที่พวกพี่เมาส์กันเนี่ย ครับ
น้องก็แบบก็เพลินก็ต้องมีอะไรกับ อ๋อเธอก็กินเต่าทองไป
เต่าทองไปด้วยอย่างนี้เหรอ สุดยอด ทำไมพวกฉันไม่มีสิทธิ์กิน ทำไมเราไม่ได้กินน่ะ

เพราะว่า เพราะว่ามันหนึบเกิน
อ๋อ บอกว่าอร่อยมากพี่

กินกับแบบตอนดูข่าวใส่ไข่แม่หนูบอกอร่อยมาก
ผมว่าไม่ใช่หุ้นส่วนน่าจะเป็นลูกจ้างเลยล่ะ
ไม่ต้องเป็นหุ้นส่วนของพี่เพราะทุกคนชอบมากอร่อยมาก

เพราะของดีขนาดนี้ต้องแบ่งพี่ๆน้อง มามามาโอเค

เอาช่วงหน้าเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขอเราพักกินเต่าทองแป๊บ

New Innova Crysta ปลา

เต็มตัว อุ้ย

เต็มตัวด้วยอะ พวกนี้แบบบทมาแอนจี้

เอาฟันปลอมมาให้เฮียอันด้วย
หนูก็เห็นเฮียเคี้ยวได้มันไม่ได้เหนียวเลย

ชอบแอนจี้จริง
นี่เราต้องบอกว่าเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมา
ของโปรดวิ่งไปซื้อเต่าทองเดินไปก็ได้

มีแต่คนชอบเต่าทองนะนี่ดูสิของโปรดเลย

เอ้าเมื่อวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของคุณอ้ำพัชราภา
ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นนางฟ้ามาก
นอกจากจะเป็นนางฟ้าของทุกคนและเป็นซุปตาตัวแม่

คือเวลาเขาจัดปาร์ตี้วันเกิดเนี่ยมีเพื่อนดาราหลายคน
เนี่ยก็โพสต์ลงอินสตาแกรมอวยพรวันเกิด
คุณสอนรามเพื่อนเพียบเลย

เม้นต่อเพื่อนที่มาอวยพรเขา

แล้วแบบเราก็ไปเขียนหมดพี่อ้ำอะ เนาะ ว่าไหม
เขาก็ไปบอกว่าทำปาร์ตี้วันเกิดคุณหนิงปณิตาไปด้วยนะคะ
เขาต้องไปอยู่แล้วคนนี้นะ มีคุณนัทนัทพลจุรางกูล
คุณตองพระครมัยไปด้วยคุณชายอนันทวีปและคุณป๊อปคำเกษม

ไปจัดปาร์ตี้เบิร์ตเดย์วันเกิดกันไปนะคะ
จากนี้ไม่รู้เนี่ยเขามีคนตาดี
มีคนตาดีใช้คำนี้ใช้คำนี้
แอบเห็นว่า เอ๊ะไฮโซฟุก
วรวุฒิเจ้าของร้านเพชรชื่อดังที่เป็นข่าว
ที่ไปดูหนังไปทำบุญด้วยเนี่ย
เขาบอกว่าฉลองปีนี้ก็สามสิบแปด
แบบโสดแต่ไม่สนิทซะแล้วเขาเขียนอย่างนี้นะ
เป็นยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไป

ช่วงหยอดกันไปหยอดกันมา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

ว่ามาเขาต้องการอะไรที่ว่าเรื่องมาก
ก็คือเริ่มตั้งแต่ติเรื่องชุดที่เตรียมให้ว่าไม่สวย
นะครับดีไซเนอร์ออกแบบมาไง
แจ่มเลยอยากจะให้ตัดใหม่แล้วก็หาชุดให้ใหม่ด้วย
เพราะไม่เหมาะกับนางเอกของหล่อนที่ดูแลอยู่
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่า ใหม่ให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ก็บอกแล้วนี่มันเป็นข่าวใหม่ไง

หรือไม่อย่างคือนั่งบ้างไฟไปให้
ดาราเกาะบั้งไฟแล้วจุดเลยฮะ

ถึงที่แน่นอนนะครับ

ไม่บินตรงลงที่จังหวัดนะคะ

ไปถึงจะเป็นนางเอกดังจริง

ก็มีสิทธิ์เดี้ยงได้ง่าย
แล้วก็ลูกค้าเห็นพ้องต้องกันถึงความไม่น่ารัก
ไม่เป็นงานของผู้จัดการนางเอกนะฮะดังรายนี้
ต้องขอโบกมือลากันไปโปรดทราบไม่ง้อนะคะ
เงินพอมีจ่ายไม่ใช่จ้างฟรี สามร้อยห้าสิบ แต่ทุ่มจริงถึง สามแสนห้าหมื่น บาท
ให้งานออกมาสวยเชิดฉายแค่ไม่กี่ชั่วโมง
เรื่องเยอะดีนักพูดจาไม่รู้เรื่อง
คนหญิงพยองกว่าใครอยากจะจ้าง
หารู้ไหมว่าดังได้ก็ดับได้เหมือนกันนะจ๊
นี่ใครพูด เดี๋ยวนะ คนที่เขาจ้างไงข่าวเขาพูดมาแบบ แต่ทั้งหมดทั้งปวงที่เป็นรูปนี่คือ ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ ไม่มี ซิลูเอต ค่ะ ไม่รู้ว่าใครแต่ถ้าเราวิเคราะห์นะคะ ดาราค่าตัว

ไปต่างจังหวัดอีสานทางอีสานเหนือเท่าไหร่
ของชาวหมื่นนึงหักค่าเด็กอีก สองพัน ค่าเครื่องอีก ห้าพัน
กลับบ้านเน้นๆรับ สามพัน แน่ๆ เน้นๆเลยตัวพริกนี้นี่
มีหน้างานเยอะมาก งานเยอะมาก เอ้า โอ้สบาย

เดินทางเองไม่ ไป ไม่ไปชั้นหนึ่งเดินทาง เอง
ถูกต้องนะฮะ รถทัวร์ไป
ถ้ารถทัวร์ขอล่วงหน้าก่อนคืนนึง เพราะว่าไปถึงแล้วจะได้เฟรช
มาจ้างเชา
สามแสนห้านี่ชาวไปให้ทั้งปีเลย
หมื่นเดียวนั่งรถทัวร์ไปรอเลย ครับผม
เอาอีกคนนึงดีกว่าอันนี้ข่าวใหม่ไหมพี่

ล่ะเพราะว่าใหม่นี่ครับผม ข่าวนี้ไม่ใหม่
นี่ก็ใช้คำบุพบทให้มัน ชัด
หรือว่าคลิปสั้นในเวลาจำกัดแล้วก็จะลบไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็ดูได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
การ์ตูนในโรงภาพยนตร์เรื่องโมอาน่า
จนภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้ของวอลดิสนี่ใช่ค่ะ
คนกำลังอยากคนก็คือไปดูมากเธอก็ไปดู
แล้วก็ซูมถ่ายเนื้อหาอย่างชัดเจนเป็นเวลาหลายวินาที
แล้วก็ลงหลายโพสต์ใช่ไหมแอนจี้ไม่ใช่ครั้งเดียว
ประเด็นดราม่าและวิจารณ์ของคนที่เห็นว่ามันถูกลิขสิทธิ์หรือ

ไม่ให้ยกอะไรขึ้นมาวัว แปลก ใช่ ไม่ให้ ถ่าย
และโรงหนังไม่อนุญาตอันนี้แน่นอนนะฮะ
เราจะเห็นป้ายเขาบอกตลอดเวลาหรือว่าเป็นกราฟิกว่า
ห้ามมีเสียงด้วยห้ามซูมห้ามถ่ายห้ามใช้
ห้ามทำซ้ำห้ามทำอะไรในแง่ใด
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นอะไรไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
เอาไปทำขายไม่ได้แน่อยู่แล้วแต่ว่าเอาไปทำซ้ำก็ไม่ได้ด้วย

ขอโทษทางโรงภาพยนตร์และผู้ที่เกี่ยวข้องโดยบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาไปในทางที่ไม่ดี

และขอบคุณทุกคำชี้แนะและขอขอบคุณกำลังใจของแฟนคลับด้วย

อยากให้ฟังเพลงเพราะจากโมอาน่ากันเท่านั้น

ขออนุญาตไม่ตอบและสัมภาษณ์สื่อนะคะ

และขอบคุณกำลังใจดีจากแฟนคลับ
ไม่ต่อความยาวสาวความยืดก็โชคดีไป
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาใบเตยก็เหนื่อย

เรื่องนี้ เรื่องนี้เป็นอาหารหลักของเขา เขา ถูกต้อง
เรื่องเป็นความเนี่ยคือเขาเสพเขาเสพเรื่องนี้
ลองจากการผลิตภาพยนตร์ก็เป็นความนี่แหละ

ใบเตยที่ถ้าพูดกันแฟร์คือเขาก็ไม่ได้เอาไปขาย
ไม่ได้อะไรตั้งแต่ดูแล้วชอบมากก็เลยอิน
แต่นางก็คงแบบไม่ได้ทันคิดว่ามันไม่ควรทำ
อยากให้น้องรถเมย์มีข่าวแบบนี้บ้างไง

งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหนังแล้วโพสต์อย่างนี้เหรอ?

เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะพี่แป๊บนึง

แล้วใบเตยไปดูหนังเนี่ยเขาเห็นในภาพไหมคะ

ก็ไม่เห็นไง โอ้ถ่ายแล้วเหรอไปดูกับใครอะคะ แต่ก็ยังรู้ ดูกับแมน ไม่ตื่นเต้น เออกับแฟนเขา
เกือบไปถ่ายตั้งแต่หน้าหน้าห้างด้วยซ้ำ ทุกมุม เหรอ
หมายถึงว่าเป็น story วันนี้ฉันไปดูหนังเขาถ่ายไปเรื่อย เขาสวยแล้วเขาเนื่องจากน้องใบเตยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าได้ได้ได้ยีนเด่นของ

คือแค่หนูเลื่อนฟีดลงมาแป๊บเดียวก็เด้งเข้ามาอีกแล้ว
ครัวเขาสิครับ พ่อหนุ่มแม่เมย์แล้วก็กขอคอมดดำพาน้องมาอยู่ เที่ยวญี่ปุ่น เติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัว เออ เดี๋ยวก่อน พี่ดูภาพนี้เขามี สาม คนถูกปะ
แสดงว่าพี่มดดำต้องเป็นคนถ่ายให้ไงความดีความชอบของเขา
นึกออกไหมเขาอุตส่าห์ไปถ่าย รูป ให้ อ๋อไปเป็นตา กล้อง ใช่ เขาก็ตั้งเองได้หรอก เมย์เก่ง ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อันนี้ให้เพื่อนถ่ายให้ แล้วไปอยู่ตรงกลางใช่
ผัวเมียเขาจะจูงกันไปจูงลูกเขา
คือมดดำเนี่ยสีหน้าเหมือนแม่บุญธรรมมากนะ
มีแต่คนถามว่าเป็นเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ยพี่มดดำอะ
มีโอกาสไปร่วมทริปเที่ยวญี่ปุ่นกันทั้งครอบครัวแบบนี้
นางบอกนางหลวง เอมดดำ ใคร
เขาหลวงอยู่แล้ว กรมทางหลวง เขาหลวง

งานนี้แม่เมย์กับพ่อหนุ่มก็พาน้องมายูไปเที่ยวกัน

แต่เดี๋ยวนะรูปนี้เหมือนน้องมายูกำลังจะร้องไห้

ถูกนี่มดดำอุ้มอยู่แต่มือหยิกน้องมายูอยู่นะ
นะครับผมตรงนี้นะฮะ ถูกต้องนะครับ ขาเขียวเลยลูกเอ้ย
แล้วก็มีภาพประทับใจก็เราสามคน
นะฮะอยู่ใต้ภาพตลอดเวลานะครับ

พรุ่งนี้พี่ตูนบอดี้แลมจะโกนหนวดนะครับ มีคน
ยี่สิบล้าน นี่ยี่สิบห้าแล้วเลยต้องโกนแล้ว เราจะได้เห็น

มากแต่ช่วงมาชุดหลังเริ่มไว้หนวดแล้วเพราะว่า

คุณน้า นี่จะ คือพี่แอด

อะไรนะฮะ มีไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้ก้อยแน่นๆเลยบอกเลยนะครับผม เขาไปด้วยนะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะเจอพรุ่งนี้ครับไปก่อนสวัสดีครับ